คุณผู้ชมทีนี้ไปที่บุรีรำกันหน่อยค่ะมีคนบางกลุ่มนะคะ
เอาง่ายเขาว่าพูดตรงคือมักง่ายค่ะ
เอาขยะไปทิ้งริมถนนสาธารณะทีนี้เนี่ย
ฝ่ายปกครองในพื้นที่เขาทำไงคะเขาพยายามที่จะสร้างจิตสำนึก
ด้วยการรณรงค์ปากป้ายเตือนคือทำทุกวิถีทางแล้ว
ได้ผลไหมไม่ได้ผลค่ะให้มีจิตสำนึกไม่ได้ผล
ก็ต้องใช้ความกลัวนะคะวิธีการใช้ความกลัวคือกลัวสิ่งลี้ลับ
กลัวสิ่งลี้ลับตั้งสารพระภูมิเลยนะคะ

โคกหาดแล้วก็ ให้ดูแลรักษาลูกหลานแล้วก็ไอ้ผู้สำหรับผู้ที่มาทิ้งขยะในในโอกาสต่อไปให้คนที่ทิ้งขยะชิบหายไว้วอดไปครับขอบคุณครับ มาหานายกนายกก็
จะทำยังไงก็จนปัญญาและจน ทำพิธีสาปแช่งอย่างนี้แหละครับ หลังจากที่ได้ทำพิธีแล้วเนี่ย
คิดว่าลด ลงครับคือคิดว่าลดลงการติดป้าย
อย่างน้อยก็ต้องมีคนที่มีปลูกสำนึกที่

ถ้าใช้คำว่าจะทำให้กลัวเนี่ยน่าจะไม่ตรงซะทีเดียว
ต้องใช้คำว่าสาบแช่งค่ะ
เพราะใช้คำว่าใครที่เอามาทิ้งอีก

คนที่พูดก็คือคุณอภิษฎวรสักกัญญา
ท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลยาแยมวัฒนา
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะคะ
ท่านบอกว่าคือก็พยายามทำแล้วไง
เรื่องของให้ตระหนักรู้เรื่องของให้มีจิตสำนึก
อย่าเอาขยะมาทิ้งตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะ

ตรงนี้เนื้อที่๑๒๐ไร่นะคะ
เป็นบริเวณรอยต่อสองตำบลก็คือตำบลยายแย้มวัฒนา
ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติกับตำบลตาจงอำเภอละหารทรายนะคะ
ใช้วิธีเดิมไม่ได้ผลก็ต้องใช้วิธีอะไรคะ

ท่านบอกว่าสุดท้ายแล้วเลือกวิธีปักป้าย
ทั้งตั้งสารพระภูมิสาบแช่งกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่กลัว
กลัวสิ่งลี้ลับแต่ถ้าเกิดว่ามีการฝ่าฝืนอีก
เดี๋ยวจะมีการจัดเวรยามแล้ว
เอาคนที่นำขยะมาทิ้งไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

หลังจากที่มีการตั้งสารพระภูมิแบบนี้แล้ว

ขยะลดลงหรือเปล่านะคะ